เรื่องของการมอบถ้วยแชมป์ครับก็มีประเด็นนะครับที่สมาคมเนี่ยบอกให้ทั้งสองสโมสรยื่นหนังสือมาว่าต้องการจะให้ฝ่ายจัดทำอย่างไรนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย ทางบุรีรัมย์นะครับจะออกไปเยือนเชียงใหม่ขณะที่เชียงรายจะออกไปเยือนสุพรรณบุรีแน่นอนครับมันเกิดคำถามแน่ว่าทั้งสองทีมเนี่ยคือแต้มห่างกันสองคะแนนแชมป์
มีโอกาสเปลี่ยนมือได้แทบทุกวินาทีเหมือนกันนะครับถ้าผลการแข่งขันอีกฝ่ายนั้นเป็นใจคราวนี้เนี่ยหลังจบเกมมาทำอย่างไรครับสองสนามอยู่ห่างกันเรื่องการขนย้ายและพิธีเตรียมงานเนี่ยมันยากแน่ๆสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้ตอบรับคำขอจากทั้งสองสโมสรนะครับหนังสือจากบุรีรัมย์ที่ส่งไปยืนยันนะครับว่าจะขอรับถ้วยที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้แฟนบอลได้ร่วมในการฉลองความสำเร็จกับสโมสรโดยจัดดำเนินการนะครับ เรื่องของการแจ้งวันใน

ของคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทและข้อประท้วงของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับมีการพิจารณาข้อผิดพลาดการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่บุรีรัมย์เอาชนะการท่าเรือ สามหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามรายงานจากผู้ควบคุมการแข่งขันแล้วก็ผู้ประเมินผู้ตัดสินนะครับรวมเนี่ยมีสี่กรณีครับกรณีที่หนึ่งก็คือนัสเซอร์บาราสิตกองหน้าบุรีรัมย์อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าหรือไม่กรณีที่สองนะครับจังหวะที่ศศลักษณ์ไหประโ